ท่านผู้ชมครับพูดถึงการเลือกตั้งสอสอในครั้งนี้เนี่ย
ก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะที่เราไม่เคยใช้มาก่อน

ระบบจัดสรรปันส่วนผสมคือท่านไปเลือกสอสอเขตของท่านอย่างเดียว
เขตเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาคะแนนไปคิดเป็นปาร์ตี้ลิสต์อีก๑๕๐คน

ไทยรัฐทีวีเราจะเจาะสนามสำรวจพื้นที่วิเคราะห์สนามเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศให้ท่านดูนะครับว่าแนวโน้มแล้วแต่ละพรรคจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

หลังจากผู้สมัครก็ทราบกันหมดแล้วเอาครั้งที่หนึ่งก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวใกล้วันเลือกตั้งมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับไปติดตามพร้อมกันครับ
ภาพรวมการวิเคราะห์ต่อสนาม สามร้อยห้าสิบ เขต เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ในสัปดาห์แรกพรรคเพื่อไทยยังมาแรงแซงทุกพรรค
มีแต้มต่อในพื้นที่ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง และมีจุดบอดที่ภาคใต้
ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ได้เสียงหลักๆในสนามกทมและภาคใต้
ส่วนพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีอดีตสสไหลมาอยู่จำนวนมาก
สัปดาห์แรกของการวิเคราะห์ต่อสนามเลือกตั้งโอกาสไม่ได้มีมากตามที่หวัง
ยังพอไปได้ในภาคกลาง เหนือและอีสานบางส่วน
ภูมิใจไทยมีโอกาสในภาคกลางบางจังหวัดและอีสานคือบุรีลำ
เมืองหลวงของพรรคภูมิใจไทยนั่นเอง
ส่วนพักชาติไทยพัฒนายังตรึงพื้นที่ได้ในบางจังหวัดของภาคกลาง
เช่นสุพรรณบุรี นครปฐม
ขณะที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยมีโอกาสที่ภาคใต้
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งและเขตหก
และบางส่วนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และนี่คือภาพรวมของไทยรัฐทีวีวิเคราะห์เจาะสนาม สามร้อยห้าสิบ เขต เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ครั้งที่หนึ่งซึ่งหลังจากนี้เราจะทำการวิเคราะห์อีกสองครั้ง
ก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน